จากข้าวเหนียวมะม่วง fever แล้วคุณผู้ชมมัน fever ขนาดที่
มีร้านขายผัดกระเพราเอามะม่วงสุกไปทำเป็นกระเพรามะม่วงสุก
เอาคาวกับหวานผสมกัน แล้วมันมันกินได้มันโอเคใช่ไหม
คุณจะกินไหม อะไปดูหน้าตาซิว่ากระเพรามะม่วงสุกมันจะเป็นยังไงเออ
ผัดกะเพรามะม่วงไหมคะ ข้าวเหนียวมะม่วงไม่มี มีแต่ผัดกะเพรามะม่วงค่ะ
ผัดกะเพรามะม่วงจ้า มันจะรสชาติยังไงคุณอริยาคุณผู้ชม
มะม่วงสุกมันก็จะหวานหวานค่ะกระเพรามันก็กับกระเพราอะนะฮะ
มันก็จะมีความเผ็ดความอะไรของเขาเออเอามะม่วงสุกมาผัดกะเพราราดข้าว
ค่ะ เออด้วยความที่มะม่วงมันกำลังฟีเวอร์ตอนนี้นะฮะเมนูนี้เป็นการรังสรรค์ของเจ๊บอย
กระเพราปากแตกครับอยู่ที่มศิลปากรนครปฐม แรงบันดาลใจมาจากอะไรเจ๊
เอ้ากดข้าวเหนียวมะม่วงของมิลินั่นไง อ๋อของน้องมิลลิที่ไปโชว์บนเวทีนั่นแหละ
คนกำลังฮิตกันข้าวเหนียวมะม่วงไงก็ไม่มีข้าวเหนียวใช่ไหม

เครื่องปรุงก็เหมือนกะเพราทุกอย่างครับคุณผู้ชม
หมูเป็นไก่เป็นกุ้งอะไรก็มาเป็นมะม่วงสุกแทน

แต่บางคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะกินได้หรือเปล่า
เออของขาวของหวานเอามาผัดรวมกันแบบนี้

ก็ดีเหมือนกันข้าวหวานในจานเดียวจบไป

ไม่ต้องไปหาของหวานกินอะไรอย่างนี้นะครับ
สำหรับร้านเจ๊บอยกระเพราปากแตกนั้นเป็นร้านอาหารตามสั่ง

โดยเฉพาะเด็ดสุดก็คือกระเพรานี่แหละนะฮะ
โดยเฉพาะกะเพราคิงคองเป็นกะเพรารวมจานใหญ่
กะเพราคิงคองเขาจะมีเนื้อสัตว์ทุกอย่างใส่เข้าไป
หมูเอยไก่เอยเนื้อเอยปลาหมึกกุ้งใส่เข้าไปเป็นกะเพราคิงคอง
ส่วนใครที่อยากจะไปลองกะเพราม่วงสุกก็ไปได้

มันก็คงได้ความหวานของมะม่วงแทนแบบแทนเครื่องปรุงไหม
น้ำตาลที่เติมไปไหมมันก็จะอีกฟิลนึงไหม

ก็ได้หมดนะคะ ข้าวหวานครบจบในจานเดียวนะคะ เนี่ย
คุณผู้ชมตอนนี้อย่างที่บอกค่ะ